คุณผู้ชมมาดูที่คนโสดดีกว่านะคะโสดแล้วก็สวยด้วยนะคะ

พี่เอ๊เนี่ยค่ะต้องบอกว่าปีนี้นะขอสั่งลาความรักที่ขื่นขมอยู่ตัวคนเดียวโสดแบบนี้
แล้วพี่เอ๊ก็โพสต์ภาพนี้เลยคุณผู้ชมนะคะสวยมากในวัยห้าสิบห้าปีแบบริมทะเลเลยนะ

อมลงมากคุณผู้ชมนะคะแล้วแกก็เขียนแคปชั่นด้วยนะคะ
บอกว่าคนโสดทุกคนต้องรักตัวเองถึงแม้ปีนี้จะยังไม่มีคู่แต่ไม่ต้องรีบเสียใจ
เพราะสักวันคนที่ใช่จะมาเองนะคะ
พี่เอ๊แกโพสต์แบบนี้ค่ะและเหมือนจะใช่แบบนั้นค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้นะคะแม่ออกงานอีเวนต์โกยเงินพรีเซนเตอร์ค่ะ พร้อมอวดหุ่นพร้อมเพรียว

ผู้ชมดูสิผอมลงเยอะมากนะคะ
คือสวยมากสวยจนพี่แจ๊กกะรีนไปงานตะลึงไปเลยอะ
แม่เอ๊ดูเด็กมากค่ะแม่เอ๊เปิดใจนะคะว่าทุกวันนี้กลับมาดูแลตัวเอง
รักตัวเองมากขึ้น ตื่นเช้ามามองกระจกเลยดีแล้ว
ทำยังไงจะให้สวยได้ทุกวันค่ะ
ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ตรอมใจอย่างที่หลายคนเมาส
หลายคนบอกว่าผอมลงตอมใจหรือเปล่าค่ะ
ที่สำคัญแม่เอ๊โสดนะคะงานเยอะมาก
เมื่อวานวันเดียวเนี่ยมีสามจ๊อปนะคะ
เสร็จจากงานเสร็จก็ไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนอีกค่ะ
มีผู้ชายแล้วก็มีสาวหล่อโทรมาจีบเพียบเลย

โสดโกยเงินโกยงานไปก่อนจ้า
ยี่สิบสามโลห้าเดือนเนี้ย

เดี๋ยวเราก็บอกฉันตามใจเลยผอมเยอะ
ไม่ใช่ค่ะหลายคนจิตตกหลายคนซึมเศร้า

ว่าไปแล้วขอบคุณคนที่อยากเห็นคุณค่านะคะ

แต่ว่าขอบคุณนะคะตอนนี้ยังไม่พร้อมจริง

คือแบบไม่ได้ว่าจะต้องเจาะจงเป็นผู้ชายนะ

ปังมากแม่ ปังมาก

หลังจากที่แม่เอ๊ไปออกรายการของพี่ชอตค่ะ

คือก็คืองานกลางคืนแนวนั่งเอ็นเตอร์เทนลูกค้าอะไรอย่างนี้แหละ

แต่เพราะว่ามีคนส่งรูปส่งข่าวมาให้ดูเยอะมาก

ว่าไม่ได้คิดดูหมินดูแคลนอาชีพของแฟนเก่า
เพราะทุกวันนี้ก็ยังคุยกับเขาอยู่เลยนะคะ
ไม่ว่าแฟนเก่าจะไปทำงานอะไรเราก็ห้ามเขาไม่ได้นะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแม่เอ๊ประกาศตรงนี้เลยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดอีกฝ่ายเนี่ยเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว
ซึ่งซึ่งอันนี้เราไม่ว่าเราไม่เคยว่าอาชีพใคร

แต่จริงเราจะเลือกเลือกทำดีได้อะค่ะ

ขอให้ทำแล้วรักศักดิ์ศรีตัวเองนะคะ
แล้วก็ให้รู้ว่าคือเป็นแฟนเก่าเรา
เพราะคนรู้จักอะถูกป่ะ

เอาว่าแบบคนกลางคืนเล่าให้ฟังเยอะมาก
เราก็จะไม่ยุ่งอะค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่น้องเขาเลือกแล้ว
และอย่างถูกต้องและอย่างเราเลิกกันแล้วด้วย

อย่าไปหลอกใครเขาแค่นั้นพอใจแล้วนะคะ

ในวันวาเลนไทยหอยฟ้องเจอความรักดี
เขาเขาก็มีแฟนใหม่แล้วฟ้องอะ ใช่เขามีแฟนใหม่แล้ว ค่ะ คิดบวกแบบนี้เดี๋ยวพี่เอ๊ก็เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตอีกนะคะ